เมื่อสักครู่คุณวิโรธบอกว่าอยากเรียกร้องไปยังเพื่อนสอสอ

เรากำลังจะโหวตเพื่อรักษาระบบ

ไม่ใช่โหวตเพื่อที่จะให้ใครเป็นนายก
คืออย่างนี้ครับคือแต่เดิมเนี่ยเราตอนเปิดตัวมาแรกเห็นไหมครับ
คือผมคิดว่าเราให้เวลาเนี่ยคือผมผมไม่เคยมีสมมติฐานว่า
ตัวแทนสวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนอย่างหนักเนี่ย
จะเป็นทุกคนอีกสองร้อยกว่าคนรวมกันเป็นสองร้อยห้าสิบจะจะมีวิธีคิดเหมือนกันอย่างนั้นนะ
เพราะว่าหลายคนที่เวลาถูกนักข่าวถามว่า
ความคิดที่คุณจะไม่โหวตเนี่ยมันเป็นความคิดของคุณคนเดียวหรือว่าเป็นความคิดของทุกคน
เขาก็บอกว่าเป็นความคิดของเขาคนเดียวซึ่งเราก็ต้องเคารพถูกไหมเราก็ต้องเราเราก็ต้องเคารพแล้วก็ ท่านก็ต้องยอมรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนอยู่แล้วเนาะ
แต่สังเกตไหมครับว่า แรกเนี่ยมันมีความรู้สึกมันไวเกินไปกับสถานการณ์
แล้วก็ยังไม่ได้รับฟังข้อมูลอะไรที่มันรอบคอบรอบด้านมากเพียงพอเนาะเพราะว่ามันมันมันมันไฟกำลังร้อนเนาะ
แต่หลังๆเนี่ยผมเข้าใจว่าสวหลายๆท่านเนี่ยอย่าง อาจารย์วันลบกับครูหยุยอย่างเงี้ย
ก็ให้ทัศนะที่แบบดีมากว่าก็ยึดตามหลักการเดิมก็คือว่าจะโหวตให้กับเสียงข้างมากที่รวมกันได้
สวก็จะเคารพเสียงของประชาชนเหมือนกับตอนปี หกสอง ถูกไหม
ซึ่งปีหกสองตอนนั้นเนี่ยรวมกันได้สองร้อยห้าสิบสี่เองนะ
ซึ่งคราวนี้ สามร้อยสิบสาม มันมากกว่าปี หกสอง นะ
พอสวหลายท่านอย่างเช่นท่านเฉลิมชัยเฟื่องคอนก็ยึดตามหลักการเดิม
ผมมั่นใจว่าสวท่านที่ออกมาประกาศจุดยืนที่ชัดเจนก็ยึดตามหลักการเดิม
ผมเชื่อว่าจะมีสวที่ยึดตามหลักการเดิมเนี่ย ประกาศตัวออกมาเรื่อยๆนะครับ
ยังมีอีกหลายท่านนะครับที่ถ้าเรานับสวเฉพาะท่านที่เคยโหวตให้ปิดสวิตช์ตนเองเนี่ยในมาตราสองเจ็ดสองเนี่ย
อย่างน้อยหนึ่งครั้งเนี่ยมีถึงหกสิบสี่ท่านถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ตอนพยายามเสนอแก้ไขกันแต่เขาต้องใช้เสียงแปดสิบสว.
ใช่ครับ ก็มีถึง หกสิบสี่ ถ้าที่เรารวมว่าโหวตอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับ
ก็ยังมีท่านมนเทียนนะครับยังมีท่านทูตพิสารนะครับอย่างเช่นอาจารย์ดิเรกฤทธิ์ท่านก็ท่านก็ออกมา ประกาศตัวแล้วถูกไหมอยู่ในนี้แล้วอาจารย์ดิเรกฤทธิ์ถูกไหมคือผมผมเชื่อ
แต่สวมีหน้าที่เคารพเสียงของประชาชนถูกไหมแล้วก็ยึดตามหลักการเสียงข้างมากถูกไหมแล้วผมว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพอสักพักเนี่ยพอให้เวลาท่านท่าน
ท่านท่านท่านไตร่ตรองสักหน่อยเนี่ยเรายังเหลือเวลาครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชม